กรุงเทพค่ะช่วงตีสองกว่าเมื่อคืนก่อนเนี่ยนะคะ
ตำรวจสนบังชันได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกแทงตายคาบ้าน
ในซอยรามคำแหง๑๑๘เขตสะพานสูง
เหตุการณ์นี้มันเป็นลักษณะของสามีภรรยา
คือสามีเนี่ยเอามีดไปแทงภรรยาจนเสียชีวิตคาบ้าน
แล้วตอนที่ก่อเหตุเสร็จเนี่ยค่ะแทงภรรยาเรียบร้อยนะ
ก็ยังยืนถือมีดคลุ้มคลั่งอยู่ในบ้าน
เจ้าหน้าที่ต้องให้ญาติทั้งสองฝ่ายอะค่ะญาติของภรรยาญาติของฝ่าย
ตัวสามีที่เป็นผู้ก่อเหตุมาเจรจามาเกลี้ยกล่อม
ก็ใช้เวลาอยู่สักพักใหญ่ใหญ่สุดท้ายเกลี้ยกล่อมได้
ตำรวจก็รวบตัวแล้วก็พาตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักนะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาวรุ่งอรุณอายุสามสิบเก้านอนจมกองเลือดอยู่ในบ้านค่ะ
ถูกแทงที่คอ นี่นะคะ ซึ่งในห้องก็เจอตัวสามีที่เป็นผู้ก่อเหตุนะคะ
นายรณชัยพุ่มฮิรันหรือในบู้อายุ
โอ้โหคุณผู้ชมยืนถือมีดทำครัวยาวสักแปดนิ้วได้อะค่ะ
คือตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้เลยนะแต่ยังอยู่ในห้องนะคะ

ใครเข้าไปเนี่ยโอ้โหเอามีดพยายามจะไล่แทงก็ต้องมาเจรจามาเกลี้ยกล่อมกันอยู่นาน
ทีนี้ค่ะจากการสอบสวนเนี่ยนะคะตำรวจบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นลักษณะแบบนี้
ตอนนั้นเนี่ยเจ้าของบ้านไม่อยู่ แล้วก็เขาบอกว่าได้ยินเสียงสามีภรรยาคู่เนี้ย
ทะเลาะกันเสียงดังออกมาได้ยินฝ่ายหญิงอะค่ะพูดว่าบู้อย่าทำมัดมัดเจ็บ
แต่ตอนนั้นไม่มีใครกล้าไปยุ่งโอ้โหเนี่ยปัญหานะเขาบอกว่ายังไงรู้ไหมคุณผู้ชม
ไม่อยากจะไปยุ่งเรื่องผัวเมียเรื่องสามีภรรยาไม่กล้ายุ่งเพราะว่าเขาทะเลาะกันเป็นประจำ
ได้ยินเสียงทะเลาะกันบ่อยเลยไม่มีใครเข้าไปห้ามค่ะแต่สุดท้ายเนี่ยดูสิคะ
สามีเอามีดทำครัวยาวแปดนิ้วอะแทงภรรยาตายคาบ้านนะคะ
เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะครับ
บ้านที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียวแต่ก็มีลักษณะเป็นใต้ถุนนิดนึงนะคะ
ลูกติดกันหลายหลังอยู่ในชุมชนมุสลิมเขาอยู่กันแบบครอบครัวใหญ่เป็นเครือญาติกัน
ทีมข่าวก็คุยกับเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านเป็นญาติกับคนก่อเหตุนะคะ
แต่ญาติขอไม่ให้ข้อมูลอะไรเขาก็ขอหารือกันก่อนครู่หนึ่ง
บอกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวค่อยให้ข้อมูลนะคุณระวีการนะ
คุยกันแป๊บหนึ่งอะออกมาให้ข้อมูลคร่าวแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุที่บ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่
ก็มีแค่ในบู้กับภรรยาเขาอยู่กันสองคน
ส่วนที่บอกว่าเขาทะเลาะกันบ่อยเสียงดังออกมาบ่อยเนี่ยนะคะ
ญาติบอกว่าไม่รู้ว่าเขาทะเลาะอะไรกันญาติไม่เคยถาม
ก็มองว่าเป็นเรื่องผัวเมียเป็นเรื่องครอบครัวก็ไม่อยากจะเข้าไปยุ่ง
คู่นี้เขาแต่งงานกันได้แค่เดือนสองเดือนนะคะ
ฝ่ายหญิงนับถือศาสนาพุทธแล้วก็มาเข้าอิสลาม
อยู่บ้านสามีได้เดือนหนึ่งก็ดูรักกันดี
ก็ไม่รู้จริงว่าเขาทะเลาะกันเรื่องอะไร
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยค่ะทางครอบครัวเขาก็ช่วยเหลือเรื่องของค่าทำศพนะคะ
แม่ของในบู้ก็จะติดต่อทางแม่ของผู้เสียชีวิตค่ะ ครับ คือเราก็ไม่ได้แบบเราไม่เคยเห็นไงแต่ว่าเขาทะเลาะกันเราตอนไหนหรืออะไรยังไงเราก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือไม่อยากยุ่งเรื่องส่วนตัวเขาประมาณนี้ แต่พอดีเห็นอยู่บ้านเดียวกันก็เลยคิดว่า น่าจะจับ ใช่เขาเป็นผัวเมียกันก็ อ๋อ แต่เราจะอยู่กันคนละโซนแล้วเราจะแบบว่า
เพื่อนบ้านแถวนั้นบอกว่าคู่นี้เขาก็ทะเลาะกันตามภาษาสามีภรรยา
แต่ปกติก็เห็นเขารักกันดีอัธยาศัยดี
ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะ อายุหกสิบห้านะคะ
แม่บอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยรู้ปัญหาของลูกสาวและลูกเขยมาก่อน
ที่ผ่านมาลูกสาวเนี่ยแยกออกไปอยู่ข้างนอกตามลำพัง
อยู่ข้างนอกนานแล้วนานจะกลับมาเยี่ยมลูกสาวอายุ๑๐
ที่เป็นลูกติดกับสามีเก่าคือแม่เนี่ยเลี้ยงให้
เขาก็ไม่ค่อยผูกพันอะไรกันสักเท่าไหร่
ลูกสาวก็จะเป็นฝ่ายติดต่อมาล่าสุดก็คือเดือนมิถุนายนนะคะเดือนที่แล้ว
ลูกสาวเคยมาพาสามีมาด้วยบอกว่าเนี่ยก็มีปัญหาทะเลาะกัน
ลูกสาวบอกว่าเนี่ยจะเลิกแล้วแต่ทางฝ่ายชายไม่เลิก
นี่นะคะนี่แม่ฝ่ายหญิงบอกนะบอกว่าลูกสาวจะเลิกแต่ฝ่ายชายไม่เลิก
บ่นให้ฟังว่าตอนไปอยู่บ้านของฝ่ายชายเนี่ยแม่สามีเนี่ย
หาว่าตื่นสายไม่ชอบช่วยงานก็ไปอยู่ที่ปราจีนบุรีอะค่ะ
แล้วเหมือนกับว่าอยู่ไม่ไหวก่อนเกิดเรื่องเนี่ยลูกสาวโทรไปหาแม่
แล้วก็บอกว่าแม่สามีไม่ให้เธออยู่ที่ปราจีนบุรีแล้ว
แล้วก็จะไปสัมภาษณ์งานที่อื่นนะ ก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นเขามีเรื่องอะไรกัน
จนสุดท้ายมาเกิดเหตุนี่แหละค่ะ
แม่ก็บอกว่าก็เรื่องการดำเนินคดีอะไรก็เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะ คือคือแม่นะ เอาพูดตาม
ตรงคือแม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแม่จะให้ตำรวจเขา

ขวบสิบเอ็ดแล้ว ทางแม่ของสามีเนี่ยไม่ไม่ไม่รับเขาไปอยู่ด้วยที่บ้านไม่ได้บอกว่าเหตุผลเพราะอะไร เขาก็เคยบอกว่าน้ำมัดน่ะผู้หญิงน่ะมันนอนตื่นสาย
เพราะว่าเขาทำงานเขาเหนื่อยเขานอนตื่นสายบอกจะทำงานก็ต้องปลูก

แต่ดูท่าทางไอ้ผู้ชายเขาจะรักมัดด้วย

ก็บอกบู้กูจะเลิกกับมึงแน่แล้วไม่เลิก
เขาบอกว่าคือฝ่ายหญิงเองอยากจะเลิกกับฝ่ายชาย
แต่ก็ฝ่ายชายไม่ยอมเลิกแล้วแม่ฝ่ายชายเนี่ยไม่ชอบเพราะนอนตื่นสาย
แต่คุณผู้ชมมาฟังข้อมูลจากอีกมุมหนึ่งนะคะทางฝั่งของฝ่ายชายกันบ้างนะคะ
ทางแม่ของฝ่ายชายก็คือแม่ของในบู้ผู้ก่อเหตุนะคะ
เขาคุยกับทีมข่าวของเราเขาบอกว่าสาเหตุเนี่ยมันอีกมุมหนึ่งเลยนะ
สาเหตุมันคือแม่เนี่ยไปจับได้ว่าทั้งคู่เสพยา
ตลอดระยะเวลาที่อยู่ที่บ้านที่ปราจีนบุรีเนี่ย
ก็ไม่อยากให้ลูกชายคบหากับสะพ้ายคนนี้
ลูกชายเสพยาก็เพราะคบกับสะพ้ายคนนี้
ก็เลยตัดสินใจว่าไม่ให้อยู่แล้วให้กลับไปอยู่บ้านที่กรุงเทพดีกว่า
แต่พอไปอยู่กรุงเทพป้าของลูกชายก็รับไม่ได้
เพราะเขายังชวนกันเสพยาอยู่ตลอด
ป้าก็เลยไล่ให้สะพ้ายออกจากบ้านไปสองรอบ
แต่เขาก็ยังกลับมาหาลูกชายแม่อีก
แม่ก็เลยบอกกับสะพ้ายไปว่าให้กลับมาอยู่ที่ปราจีนบุรี
แล้วโอนเงินให้พันหนึ่งแต่เขาก็ไม่มา
พอไม่มาแม่ก็เลยถามเงินถามเงินพันหนึ่งอะค่ะว่าอ้าวไม่ยอมมาให้เงินไปแล้วพันหนึ่ง
งั้นเอาเงินคืนมาก็แล้วกันเขาก็ไม่ยอมคืนเงิน
แม่บอกว่าไม่ได้งกไม่ได้อะไรที่ทวงเงินพันหนึ่งคืน
เพราะกลัวว่าเขาจะเอาเงินนี้ไปซื้อยาเสพติดเสพกันอีก
แต่พอมาถึงจุดจบมันมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้แม่ก็ตกใจ
เสียใจมากไม่รู้ว่าจะประกันตัวลูกชายหรือเปล่านะคะ
ส่วนเรื่องงานศพลูกสะพ้ายก็ให้ลูกสาวอีกคนช่วยเหลือทางแม่ของลูกสะพ้ายแล้วค่ะ
เลิกทั้งคู่ ไอ้หนีออกจากมะไปอยู่บ้านป้าป้าก็จับได้อีกคือเขาเสพยาทั้งคู่เลยทั้งผัวทั้งเมีย เพราะไม่ เห็นความเปลี่ยนแปลงของเขา ว่าเขาไม่เคยช่วยงานมะเลยมะก็ทำกับสองสองคน อืม ค่ะ
มะก็เลยบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ กลับไปอยู่กรุงเทพเลย
มาก็ไล่เขาไปอยู่กรุงเทพแล้วมาส่งเงินให้ตลอด
น้องก็ส่งเงินให้ตลอดมันไปซื้อยากันเสพ
ป้าเขารับไม่ได้เขาไล่ลูกสะพ้ายหลานสะพ้ายเขาหนี
ค่ะ ก็ไปสองครั้ง แล้วมันก็กลับมาหาลูกมาอีก ก็เลยบอก
นี่นะคะก็เรื่องจากสองมุมนะคะ
นายรณชัยพุ่มฮิรันซึ่งก็เป็นสามีเนี่ยนะคะ
ตำรวจสนบังชันแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แต่ประเด็นคือตอนที่นำตัวไปที่โรงพักใช่ไหมคะพยายามจะสอบปากคำใช่ไหมคะสอบปากคำไม่ค่อยจะได้
ยังเมาอยู่เมาอยู่แล้วก็ให้การวกไปวนมาตำรวจบอกว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครมายื่นขอ
ประกันตัวด้วยซ้ำยังไม่มีญาติไปเลยนะคะที่โรงพักนะคะ
ก็เตรียมส่งตัวฝากขังในวันพรุ่งนี้ค่ะ อ่า ทุกผู้ชมครับมีอีกแล้ว